ลอบวางระเบิดที่สพกรงปีนัง

ส่งผลให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตสามนายค่ะ

แล้วก็มีการตั้งรางวัลนำจับเป็นเงินสองแสนบาท
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีค่ะด้านผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
สั่งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
หลังจากที่การข่าวแจ้งมาว่าคนร้ายจะมีการก่อเหตุในพื้นที่
ช่วงสิ้นเดือนนี้ วันนี้ค่ะพลตรีโพธนวลบุญผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
ส่วนที่กำลังตำรวจดูแลความปลอดภัยในพื้นที่อย่างเข้มงวด
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากที่มีการข่าวแจ้งเตือนมาจากหลายหน่วยงาน
รวมถึงในโซเชียลมีเดียว่ากลุ่มก่อความไม่สงบจะออกมาสร้างสถานการณ์
ก่อกวนในพื้นที่เขตอำเภอเมืองปัตตานีอีกครั้ง
โดยระบุนะคะว่ากลุ่มก่อความไม่สงบได้เตรียมระเบิดแสวงเครื่อง
แล้วก็ระเบิดเพลิงจำนวน สามสิบแปด ลูก เพื่อเตรียมก่อเหตุกับร้านค้าห้างร้าน
แล้วก็เป้าหมายต่างเพื่อให้เกิดเพลิงไหม้เหมือนที่ผ่านมา
ระบุด้วยนะคะว่าแกนนำระดับสั่งการซึ่งมีชื่อจัดตั้งว่า
อุสตาสมัง ได้สั่งการให้แนวร่วมในพื้นที่เริ่มก่อเหตุ
ในช่วงเวลา สิบเก้า นาฬิกาตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนนี้
ขณะที่พลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา
เปิดเผยว่าหลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด
ชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรกรงปีนังเมื่อสามวันที่ผ่านมา
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตสามนาย
เบื้องต้นตอนนี้ทราบกลุ่มที่ลงมือปฏิบัติการแล้วคือกลุ่มของนาย
อุบัยดิละรอมือลีแก่นำอาเคเค
ซึ่งมีหมายจับในคดีความมั่นคง สิบแปด หมายจับ
โดยได้ตั้งรางวัลนำจับสองแสนบาทค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าคนร้ายยังคงเคลื่อนไหวหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่
ที่มีการโพสต์ภาพก่อนจะกดระเบิดพร้อมกับยิงถล่ม
โดยเรื่องนี้นะคะผู้การ จังหวัดยาลา
ได้มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ปราบรามทางเทคโนโลยีตำรวจแห่งชาติ
ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วค่ะ